นี่ก็เหมือนกันไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
คนเราเกิดมาชาติหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิต
ใครบ้างจะเคยเห็นคนเอากับหมา

ชาวจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าเห็นเห็นเต็ม
ถ่ายคลิปไว้ด้วยให้เราได้เห็นกันทั่วแบบนี้แหละค่ะ
ลุงวัยหกสิบปีแกลากหมา

ใช้ว่านหางจราเข้เป็นเจลหล่อลื่น

หมาร้องด้วยความเจ็บปวดอะคุณ

คลิปนี้ค่ะพลเมืองดีแอบถ่ายไว้ได้
แล้วก็เอามาแชร์ต่อในโลกออนไลน์นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบห้าบ้านมศรีวงศ
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านในระแวกนั้นไม่ได้เปิดเผยด้วย
สิคะว่าลุงในภาพเนี่ยแกเป็นใคร

ลักษณะพฤติกรรมพฤติการพิเรนแบบนี้

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จัดการให้หน่อย
จัดการกับลุงคนนี้ให้หน่อยเพราะนี่หมาเป็นเหยื่อนะ
กลัวว่าอนาคตเดี๋ยวจะตกกลายเป็นเด็ก
เด็กแถวนั้นอาจจะเป็นเหยื่อหรือเปล่าเพราะนี่ถือว่าพิเรนมากนะคะ
อ่าจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้หน่อยตำรวจตรวจสอบให้หน่อยค่ะ